กันมานานตลอดสัปดาห์หนึ่ง

วันนี้หมอไก่พกอะไรมาคะ
วัตถุมงคลข้างหน้านี้นะคะใครได้ไปแล้วเนี่ย
โชคดีมากนะคะก็คือจะเป็นเหรียญเสด็จเตียค่ะ

ก็คือเราต้องขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกการงาน
เรื่องการเรียนเราจะสมหวังกับท่าน

ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรู้เรื่องราวอะไรดีเทลลึก
เราอยากรู้มากวันนี้เป็นวันที่หลาย ๆ คนรอคอย
ราศีไหนที่บอกว่ามีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์วันนี้
ทุกคนต้องตั้งอกตั้งใจดูว่ามันจะมีราศีฉันหรือเปล่า
ราศีแรกเลยนะคะที่มีโอกาสรับทรัพย์
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ชาวราศีเมษนะเรียกว่าโหการเงินช่วงนี้ดี

ดีมากเลยโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการ
ก็คือช่วงนี้เขาเรียกว่าลูกค้าเยอะมีเกณฑ์ทำมาค้าขึ้น
ธุรกิจค่อนข้างดีมากการเงินไหลเวียนสะพัด
ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำงานประจำแล้วเนี่ยทำงานเสริมควบไปด้วย
ช่วงนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์จนนิ้วเคล็ดเลย

ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของลาบลอยถูกไหมคะ
เป็นเรื่องของการลงมือทำแล้วถึงจะได้โชคได้ลาบจากการลงมือทำ
สำหรับราศีเมษถือว่าเหมาะมากถ้าใครที่ทำธุรกิจเป็นแบบงานหลักแล้วงานเสริมด้วย
ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมุติจะพูดถึงเรื่องของโชคลาภ
หลายคนอาจจะถามว่าโชคลาภจะมีบ้างไหมนะคะปกติเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกเรื่องโชคลาภ
นานนานสักทีถึงจะเวียนมาสักทีหนึ่งนะคะโดยมากจะเฉียวเฉียวเฉียดนะคะไม่ค่อยโดน
แต่ว่าในช่วงนี้มีโอกาส มี โอกาสได้ ฮะ
ในช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสสำหรับราศีเมษที่บอกว่าเฉียวเฉียงเฉียดมาหลายต่อหลายงวดแล้ว
แต่ต้องบอกไว้แบบนี้นะถึงแม้ว่าจะบอกว่าจะมีโอกาสเสี่ยงดวงแล้วจะได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณไม่ใช่ทุ่มมันหมดหน้าตักแล้วกลับมานอนเลียแผลที่บ้านอันนี้ไม่เอา
มือไก่หน้าผากตอนเย็นอย่างนี้ไม่เอาเหมือนกันเพราะฉะนั้นยังไงก็ลงทุนอะไรก็มีสติกันด้วยนะคะ
เรื่องของการลงทุนช่วงนี้เหมาะไหมคะสำหรับราศีเมษ โอ้เหมาะมากเลย
ถือว่าเป็นช่วงดีของราศีเมษที่จะลงทุนการทำมาค่าขายอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงเตรียมรับทรัพย์เลยจ้า ว่ามาเลยฮะ
นั่นก็คือชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสได้โชคลาภจากหลายช่องทาง ราศีมีน
นะแน่นอนว่าช่องทางแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำงาน นะอย่างที่เราบอกไปในหลายๆสัปดาห์ว่าชาวราศีมีนเนี่ยโดดเด่นมากเลยในเรื่องของการงานครับ
นะก็คือเรียกว่ามีงานมากเงินก็ย่อมมากตามไปด้วย
ถ้าสมมุติว่าชาวราศรีมีนเนี่ยยิ่งทำเนี่ยมันก็ยิ่งได้ยิ่งทำมากก็ได้มาก
ถ้าสมมุติว่าเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปพัฒนาต่อยอดไปลงทุนต่อยอดเนี่ย
ก็มีโอกาสมีเงินถุงเงินถังในวันข้างหน้า
ถ้าถามในเรื่องของโชคลาภนะจะได้ลาบแบบฟุกลาบร้อยบ้างไหม

สำหรับเรื่องของลาบในชาวราศีมีนนะจ๊ะ

ใช่ค่ะดีมากเลยนะชาวราศีเมทุนเนี่ยเรียกว่าการเงินดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมทุนมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะ
ใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ
บางทีเนี่ยต้องเอาเงินเนี่ยแบบเอาเงินทุ่มกับอะไรสักอย่างต้องจ่ายเงินก้อน

แถมมีโอกาสที่จะได้โชคลาภอีกด้วย

เดี๋ยวนะคะขอเพลงไปดูช่วงเบรกแรกที่คุณชนะถือหน่อยได้ไหม

คุณถือเลขอะไรเอาไว้ดิฉันมองไม่ทัน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอีกที
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บไว้เก็บไว้

แม่เดี๋ยวค่อยไปหัวเราะตอนหลัง

แต่คุณชนะต้องใจเย็นนะคะเพราะว่าชาวราศีเมทุนเนี่ย
คือมีโอกาสได้ลาบแต่ว่าเป็นลาบก้อนเล็ก

เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือชาวราศีเมทุนดวงการเงินพึ่งจะดี

พอจากดวงที่อาจจะไม่ค่อยดีแล้วแบบพุ่งไปเลย

มีโอกาสได้โชคลาภแบบเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอนะคะ

ซื้อใบเดียวก็เล็กๆกันแหละเนาะ อืม

ไปสำหรับสามราศีที่ดวงในช่วงนี้เหมาะสำหรับการรับโชคมาก
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าราศีอื่นเนี่ยจะน้อยอกน้อยใจนะ
แต่จริงแล้วมันก็มีสำหรับสามราศีที่อยากจะเตือนหน่อยว่า
อย่าเพิ่งลงทุนกันเยอะเลยค่อยเป็นค่อยไป
ช่วงนี้ดวงอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนกับอะไรมาก
ก็คือราศีสามราศีที่แม่ดวงไม่ค่อยดี
เรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของลาบลอยเลย
นะคะราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีพิจิกนะค่ะ
ชาวราศีพิจิกเนี่ยไม่ใช่แบบว่าโอ้โหการเงินไม่ดีนะ
จริงการเงินของเขาโอเคดี
แต่ว่าเงินของเขาจะได้จากการทำงาน
จากการลงมือทำจากน้ำพักน้ำแรง

ย้ำนะย้ำกันนะเรื่องของการลงไม้ลงมือทำงาน

ถูกต้องทุกราศีได้หมดถ้าลงมือลงแรงทำงานกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องของลาบลอยมันยังไงนะคะ
ก็คือลาบลอยของชาวราศีพิจิกษ์ยังไม่มา
ยังไม่มีดูยังไงก็ยังไม่มาสักที

ในเรื่องของการเสี่ยงดวงลาบแบบฟุกยังไม่มีค่ะ
ข้ามงวดนี้ไปสคริปต์ สคริปต์ พัก สักหน่อย

ในช่วงนี้การเงินอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
นะมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะดวงกระเป๋า
เงินรั่วต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ในช่วงนี้ชาวราศีพฤกษกเนี่ยคือมีเกณฑ์ที่จะได้ลาบจากการทำงาน
จากการลงมือทำอย่างเดียวลูกเดียวเลย
ถ้าใครหวังจะเป็นเศรษฐีข้ามคืนเนี่ย

แม่ดวงชะตาช่วงนี้ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นก็รอไปก่อน
นอนฝันต่อไปอีกสักงวดจะเป็นไรนะ
ชาวราศีมังกรค่ะ อ่าสำหรับ มังกรเหรอ
ชาวราศีมังกรจริงมีเกณฑ์เป่าตุงนะ อ่า ค่ะ
พื่อนอาจจะเรียกอาเจ้อาซ่อ
ช่วงนี้คือมีเกณฑ์รับทรัพย์แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปคือคือ
มันไม่ใช่แบบว่ารับทรัพย์จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
เป็นลาบจากการทำงานการทำธุรกิจการลงทุนแบบระยะยาวอย่างเดียวเลย
ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ใครที่แบบอยากจะเสี่ยงดวงก็
อาจจะลองศึกษาในเรื่องของตัวเลขไปก่อน
ศึกษาในเรื่องของตัวเลขไปพลางๆก่อนคำนวณเล่นๆก่อน

คือเอาจริงนะที่ฟังมาเนี่ยสามราศีที่บอกว่าอับโชคเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่นะจะมีโชคดีเรื่องของหน้าที่การงานนะ ใช่
คือถ้าทำงานตั้งใจลงมือทำงานเนี่ยเดี๋ยวเงินทองมันก็ไหลเข้ามาเอง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปหวังพึ่งโชคลาภ
ลาบลอยมันอาจจะไม่ได้มาในช่วงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโชคมีลาภเลย ใช่ไหม
แต่ถ้าคุณตั้งใจคุณขยันทำงานทุกราศีเลย
ฉันว่ามันก็จะมีโชคมีลาบในเรื่องของการเงินไหลมาเอง
แล้วมีวิธีการไหมคะว่าเราอยากจะเสริมทำบุญเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภการเงิน

ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้โชคลาภที่มันมาแบบฟุกไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เราก็ควรจะทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจ
เช่นนะคะเวลาที่เราไปทำบุญเราเห็นตู้บริจาค

พงแบงค์พันอะไรก็ให้ไปเสร็จปั๊บกลับไปโอ้ยแบงค์พันหายไปไหน เอ๊ะนั่งคิดอยู่ตั้งนานทำหล่นหรือเปล่า ไม่ใช่หมอไก่หมาย
ว่าให้เราหยิบเหรียญในกระเป๋าแล้ว
ก็จะเหมือนกับการได้แบบได้โชคได้ลาบมาแบบฟลุกๆด้วยแต่ว่าวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีแน่นอนที่ร่วมสนุกกับ
เรานะคะใน เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวและก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาให้หมอไก่ตรวจสอบดวงชะตาจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าวันนี้ด้วย
หนึ่งท่านผู้โชคดีของเราวันนี้ได้แก่คุณ
คุณทรงพลทิมปรางนะคะ
เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
พันห้าร้อยสี่สิบ ถามเรื่องของการงานการเรียนการเงินแล้วก็ความรักด้วย
ครบเลยค่ะคุณ เป็นไงฮะ อ่าอย่างแรกเลยนะคะในเรื่องของการเรียนก่อนนะคะ
การเรียนเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเขาเนี่ยค่อนข้างดี
ดวงของเขามีโอกาสที่จะได้ศึกษาในระดับที่สูงเลย
อย่างน้อยน่าจะเป็นแบบปริญญาโท ค่ะ
ปริญญาโทต่อองค์ต่อเอกเป็นด็อกตรงดรได้เลย
ใช่ค่ะแล้วดวงเขาคือดาวพระรหัสค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขาทำงานเกี่ยวกับพวกวิชาการ
เช่นพวกครูบาอาจารย์หมอทนายความนี่คือดีมากรุ่งมากเลย
มีโอกาสได้แบบเป็นใหญ่ในสายงานใช่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการงาน การงานการงานต่อเลยนะคะ การ
การงานในช่วงนี้คุณทรงพลอาจจะต้องเหนื่อย
คืองานเนี่ยมันจะมีอุปสรรคมีปัญหามีอะไรที่แบบว่าต้องเข้ามาให้คุณทรงพลแก้ไข
ต้องมีการวิ่งเต้นต้องมีการพลิกแพงถึงจะประสบความสำเร็จ
ก็คือต้องเหนื่อยมากใน ช่วงนี้ใช่ เหนื่อยหน่อย
ไม่เป็นไรอดทนนะการเรียนดีการงานอดทนนิดนึง

ในเรื่องของการเงินนะคะต้องระวังไว้นิดนึง
เพราะว่ามีเกณฑ์แบบว่าใช้จ่ายเยอะนะ เก็บเงิน ไม่อยู่ อ๋อ มือเติบหน่อย
เขาเรียกว่ากระเป๋าเงินรั่วถ้ามีแฟนมีเกณฑ์จะเปย์กับแฟน
อ๋อเป็นสายเปย์

ก็คิดวางแผนกันดีในการตัดสินใจหรือว่าการวางแผนทางการเงิน
คอยเปย์ให้แฟนเหรอความรักน่าจะดีนะ
ความรักเนี่ยจริงถ้าสมมุติว่ามีคู่แล้ว
ถ้ามีคู่แล้วอาจจะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง
มิน่าล่ะทำไมถึงเปย์ให้แฟนเยอะ ดึงกลับมา

เหมือนประมาณว่ามีความผิดไหมไปทำสิ่งไม่ดีไว้

เอาเรื่องตัวเองมาเป็นเรื่องของคุณทรงพล
ไม่ใช่เรื่องของผมมันเป็นเรื่องของคนอื่นที่เคยได้ยินมา
แต่ว่าก็คือเรื่องของการความรักอาจจะต้องมีการระมัดระวังนิดนึง
ใช่ค่ะระวังคนอื่นจะเข้ามาวุ่นวายนะคะ
ส่วนถ้าสมมุติว่ายังโสดอยู่นะยังโสดอยู่ระวังคนมีเจ้าของจะเข้ามาในชีวิต

ฝากเตือนยังไงคุณทรงพลเป็นผู้โชคดีแน่นอนวันนี้ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านะคะ อ่านะคะ

เหมาะกับคุณทรงพลพอดีเลยเพราะว่าเสริมในเรื่องของพวกการเรียนแล้วก็การงานพอดีเลยค่ะ

อย่างแรกนะก็คือต้องทำสมาธิก่อนอยู่ในห้องที่สงบอยู่คนเดียวนะคะ
จากนั้นก็คืออาราธนาท่านแล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิด
อธิษฐานเลยในเรื่องของการเรียนการงานและจะสมหวังค่ะ
เอาล่ะคุณทรงพลคุณเป็นคุณผู้โชคดีวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่

นะคะ และเดี๋ยวมาพบกับหมอไก่ในวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะ ขอบคุณหมอไก่ฮะ